ดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะเผื่อจะเป็นข่าวสุดยอดประจำปี
ที่คุณผู้ชมจะไปร่วมสนุกกันได้ ค่ะ สุดยอดเหรอคะ
กินต้องได้กินเหรอคะ ใช่ค่ะเอาให้ดูคลิปกันหน่อยนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
บอกว่าสาขานี้มีอาหารเจไหมอ่าพนักงานบอกว่าไม่มี
มีแต่อาหารมังสวิรัติคำตอบมาเป็นแบบนี้เท่านั้นแหละ
เกิดการปะทะคารมกันแล้วระหว่างลูกค้าและพนักงานในร้าน
เนี่ยให้ฟังให้ฟังหน่อยว่าเขาพูดอะไรกันบ้างนะคะ

อาหารเจไม่มีมีแต่มังสวิรัติคุณทำไมถึงเป็นแบบนี้เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน

คุณจำไว้ อย่าเป็นโง่ความอยากของสมองห้ามโง่ เดี๋ยวนะเขาโกรธอะไรอะคะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนโดนอะไรอะเขาโกรธอะไรอะ
นั่นแหละโดนอะไรก็ไม่ทราบแล้วเขาบอกให้ไปตามเฮียมาด้วยนะ
เขาบอกแบบนี้นะลักษณะให้ไปตามผู้จัดการมาค่ะ
เอ้าเรื่องทั้งหมดสรุปก็คือผู้หญิงคนนี้เข้ามาที่ร้านนี้และถามหาอาหารเจ
แต่พนักงานบอกว่าไม่มีครับมีแต่อาหารมังสวิรัติเท่านั้นแหละค่ะ
เกิดการโต้เถียงกันแบบนี้นะคะชาวเน็ตดูแล้ว มองไปสองมุม
ส่วนใหญ่สงสารพนักงานที่ต้องมาทนรองรับอารมณ์ของลูกค้า
แต่ชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่างานบริการมันก็ต้องอดทนนะนะ
แล้วเขาก็บอกว่าบางคลิปเนี่ยขออภัยนะคะในคลิปบางช่วงบางตอน
คนที่เป็นพนักงานก็ตอบลักษณะต่อปากต่อคำกับลูกค้าด้วย
เอามองไปสองมุมแบบนี้นะคะให้คุณผู้ชมพิจารณาค่ะ